สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะใครมีแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งในระยะนี้
งดเอาไว้ก่อนค่ะเพราะว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
จากลมฝนประจำฤดูนะคะที่พัดบริเวณทะเลค่ะ
คุณผู้ชมลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคใต้
ในขณะที่ลมฝนนะคะบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนค่ะ
คุณผู้ชมมีกำลังแรงขึ้นเช่นเดียวกัน
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดูหลายพื้นที่มีฝน

คุณผู้ชมคะบอกแบบนี้ฝนลักษณะแบบนี้นะคะตกไม่ทั่วฟ้า
ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ราบห่างไกลภูเขาเนี่ย
ฝนก็อาจจะตกน้อยหรืออาจจะแห้งแล้งได้
เพราะฉะนั้นบริเวณไหนที่มีฝนกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
บริเวณไหนที่แห้งแรงใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกา

ต้องเผชิญกับพายุนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ค่ะ
เกิดขึ้นทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกานะคะ
เป็นเหตุให้เกิดพายุหลายครั้งแล้วก็มีน้ำท่วมฉับพลันด้วย
คุณผู้ชมล่าสุดมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่าสิบศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ